ดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดกับคุณบอลเชิญยิ้ม
ใช่พูดถึงเรื่องแบบนี้คุณบอลเชิญยิ้มยิ้มไม่ออกเลยค่ะ
ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมารถตู้เวลไฟของคุณบอลจอดอยู่ข้างทางนะ
แล้วก็มีรถสิบแปดล้อที่เขาบรรทุกคานสะพานรถไฟฟ้าจะกลับรถ
แต่คนที่จะกลับรถเนี่ยกะจังหวะไม่พ้นคุณ
คานมันก็เลยมาโดนรถของคุณบอลแล้วโคตรโชคดีนะ

คานมันยื่นออกมาจากท้ายรถอีกเยอะเลยนะ
คนเห็นก็บอกกลับรถไหวได้ยังไงตรงนี้
เป็นตำแหน่งที่ปกติผมจะนั่งในรถประจำตรงจุดนี้นี่แหละค่ะ
ไปดูเหตุนี้กันเลยนะคะคุณผู้ชมได้ฟังแบบนี้แล้วก็หวาดเสียวเหมือนกันนะคะ
นี่คุณดูคานที่มันยื่นออกมาจากหลังรถสิยาวเหยียดขนาดนี้ฮะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดกลับรถที่รามอินทากมเก้าอยู่เลย
ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์ประมาณสัก ห้าร้อย เมตร
ก็พบรถบรรทุก สิบแปด ล้อค่ะ ทะเบียน แปดหนึ่งแปดเก้าเจ็ดศูนย์ นนทบุรี
จอดแบบกีดขวางการจราจรทุกช่องทางเลยนะ
และด้านหลังบรรทุกคานสะพานรถไฟฟ้า
โดยคานสะพานไปชนกับรถเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคล
โตโยต้าสีขาว หมายเลขทะเบียน สี่กไก่สศาลาเก้าสองสองสอง นะคะ
กรุงเทพมหานครก็มีนายชัดชัยจำเนียนกุลอายุ สามสิบแปด ปี
หรือว่าคุณบอลเชิญยิ้มเป็นเจ้าของรถโดยที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ
ภายหลังจากที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ต้องปิดการจราจร
นานกว่าสองชั่วโมงค่ะเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายรถ
โดยคุณบอลเชิญยิ้มบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะ

นั่งมากับภรรยานั่งมากับน้องชาย
จากนั้นจอดรถเอาไว้ข้างทางฝั่งมุ่งหน้าไปยังมินบุรี

แล้วก็ระหว่างนั้นเห็นแล้วแหละรถบรรทุกกลับรถมา
ก่อนที่คานเหล็กที่บรรทุกอยู่ด้านหลัง
จะชนเข้ากับรถของผมลากไปอีกสองเมตร
โชคดีตอนนั้นไม่มีใครอยู่ในรถนะคะ
ความรู้สึกคุณบอลตอนนี้เป็นยังไงคะ
จอดซื้อมาซื้อของ ใช่ไหม ครับ
เสร็จปั๊บรถลุงเนี่ยรถ มันกี่ล้อ
สิบ สิบ สิบแปดล้อเหล็ก เหล็กห้าสิบตันน่ะ
ห้าสิบตันมันยาวอะห้ามยูเทิร์นอยู่แล้วอะ

รถคันนั้นเหมือนจะเมาเมาด้วย
เขาก็ยูเทิร์น มันไม่พ้นเนี่ยมันก็เกี่ยว
พอยูเทิร์นท้ายมันก็

ใช่ใช่ครับผมแล้วก็ลากรถผมมาเลย
ระหว่างนั้นนี่พี่อยู่ในไหนตรงไหนครับตรงนั้น
อยู่ตรงร้านกำลังซื้อส้มตำอยู่เลย คือไม่ได้อยู่ในรถมีใครอยู่ไหมครับ
ไม่มีใครอยู่เลยลงมาซื้อส้มตำกัน นั่นแหละ
แล้วก็ลากมาเลยนี่โอ้โห รถมันก็บีบแต่นู่นนี่
โชคดีที่เราไม่ได้อยู่
ใช่เพราะมันทิ่ม มันทิ่ม
ทะลุเข้ามาเลยอะ เหล็กเข้ามาอยู่ในรถเลย ใช่ครับที่ผมนั่งเลย เหล็กอยู่ข้างในรถนะฮะ ปกติที่พี่นั่งข้างหลังเลยไหมตรง
มาดูฝั่งของคนขับรถบรรทุกบ้างนะคะ ว่าไงคะ
นายทองสาบุญวิเศษอายุห้าสิบหกปีค่ะก็บอกว่าผมเนี่ย
กำลังขับรถบรรทุกคานสะพาน รถไฟฟ้า สาย สีน้ำเงิน ผมไม่รู้จัก ทาง
จากบางปะกงผมจะไปส่งที่ลำลูกกา แล้วก็มีรถนำทางอีกคันนึงเนี่ยนำหน้ามา
ทีนี้ระหว่างทางกำลังขับรถตามมาถึงจุดที่เกิดเหตุ
ก็ยอมรับว่าผมกะระยะรถของผมพลาด
คือจะยูเทิร์นจะเลี้ยวแต่ว่ามันไม่พ้นก็เลยเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นนะคะ
เมืองต้นพนักงานสอบสวนก็ได้แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
หลังจากนั้นก็เปรียบเทียบปรับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท
ส่วนเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายเนี่ย
ทางประกันก็จะชดใช้ค่าซ่อมรถทั้งหมดให้นะคะ